ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
เขาไปยื่นหนังสือต่อนายอำเภอที่นั่นนะคะ
ให้ตรวจสอบการทำงานของผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่ามีการเรียกเก็บเงินเกษตรกรไร่ละห้าสิบบาท

นะคะนี่ก็เลยต้องกลายเป็นเรื่องกันขึ้นมาค่ะ

ตำบลละหารที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ

ไปที่นี่เลยที่ว่าการอำเภอจตุรัส
ไปพบกับนายวรสิทธิพุทธจีบในอำเภอจตุรัส
แล้วก็ยื่นหนังสือตรวจสอบการทำงานของผู้ใหญ่บ้านที่ไม่โปร่งใส
ทุจริตเงินโครงการของหมู่บ้านรวมเป็นเงินกว่า เก้าแสนบาทนะคะ
รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านรายนี้ยังมีการเรียกเก็บเงิน
ภาษีเกษตรกรค่าที่ดินทำกินเนี่ยนะคะ

จนกระทั่งสองมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านได้ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคืนเงินให้กับชาวบ้านที่ได้จ่ายเงิน
ไปก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ได้รับเงินคืน อีกทั้งล่าสุดเนี่ยลูกชายผู้ใหญ่บ้านมีการโพสต์ข้อความข่มขู่ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วย บอกว่าพวกคุณอย่าลืมนะว่าผมเป็นคนใน
เดี๋ยวผมจะไปหาเดี๋ยวเราเจอกันผมไม่ลืมพวกคุณหรอกนะ
จำได้ทุกคนครับมันก็เป็นข้อความเชิงข่มขู่นะคะ
ซึ่งหลังจากนายอำเภอรับหนังสือแล้วก็รับปากกับทางชาวบ้าน
บอกว่าเดี๋ยวตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้และจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
โดยเป็นไปตามระเบียบของทางราชการต่อไปนะคะ นอกจากนี้ตัวแทนชาวบ้านยังไปแจ้งความที่สภ.จตุรัสเอาไว้
เพราะว่าลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีการโพสต์ข่มขู่อย่างที่บอกไปนะคะ เพราะกลัวตัวเองจะไม่ปลอดภัยด้วยนะคะ